พอจะจุนเจือครอบครัวนี้ได้ไหมครับ
ครอบครัวนี้นะฮะอยู่ที่บุรีรำ
คุณครูออกไปเยี่ยมบ้าน
เห็นสภาพบ้านชีวิตความเป็นอยู่แล้ว
โอ้โหต้องบอกว่า อยู่ได้ไง

เป็นกระท่อมหลังเล็กละกัน
จะเรียกว่ากระท่อมก็ไม่รู้จะเรียกได้ไหมเหมือนกัน

คือบ้านหลังนี้สร้างจากเศษปีกไม้ครับ

ไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างไม่มีห้องน้ำ

บ้านหลังเล็กสี่คูณสี่เมตรครับคุณผู้ชมครับ
พ่อแม่ลูกอาศัยอยู่ด้วยกันสามคน
ลูกสาวเป็นนักเรียนปสี่ของโรงเรียนบ้านหนองตะโก
ตะบนเขาคอกอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำครับ
เป็นลูกศิษย์ของคุณครูคุณครูแก้ว
หรือว่านางสาวถิติมาพลภูเมือง
เห็นสภาพนี้ของลูกศิษย์แล้วก็

คุณครูเล่าบอกว่าไปเยี่ยมบ้านครอบครัวนี้นะฮะ
คือทุกครอบครัวเนี่ยก็จะไปตามแผน
เวียนกันไปเยี่ยมเวียนกันไปเยี่ยมนะครับ
เห็นสภาพบ้านแล้วหดหู่ครับ

ไม่มีครัวที่นอนจะไม่มีเลยนะฮะ โอ้ตาย

มีผ้าห่มบางครับคุณผู้ชมครับบุรีรำตอนนี้
หนาวนะ ผ้าห่มบาง

โดยเฉพาะอากาศหนาวอย่างที่ผมนำเรียนไปครับ

ตอนนี้พ่อแม่ของน้องยังไงรู้ไหม ยังไงคะ

ได้ยินไทยรัฐทีวีเรื่องนี้แล้วไหมครับ
ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของครอบครัวนี้หน่อยเถอะครับ
ลำพังคณะครูก็ช่วยเหลือได้เพียงเล็กน้อยนะครับ

เตรียมโทรศัพท์ของท่านเอาไว้นะฮะ

คือตอนนี้ยังไม่มีการเปิดบัญชีนะ
แต่ถ่ายรูปเบอร์โทรศัพท์ของครูแก้วเอาไว้หน่อย
แล้วลองสื่อสารกันจะส่งอะไรไปช่วยกันได้บ้าง
หรือคนบุรีรำที่อยู่ที่อยู่บุรีรำอยากจะไปช่วย

ไม่รู้น้องจะเข้าห้องน้ำยังไงเนอะ